แนะนำให้พี่เบิร์ตทำตามรถคันนี้ เคยเห็นทัน อะไรฮะ
ฟอร์เมอร์ไหม โอ้ที่รถมันแปลงร่าง
แปลงร่างได้หรือเปล่าไม่แน่ใจแต่ดูทะเบียนเขาหน่อย
เก่งเก่งเก่ง พร้อมกัน มันพร้อมกัน กดบี ด้านหลัง ไปไปด้านหลังแล้ว มันในนี่เลยดีกว่า
ไฟหน่อยเหมือนในหนังเลยอะ เออโทริโต้อะ ทรานสปอร์เตอร์ ไปไปส่องไปส่องไปเรื่อย นี่ไฟฉาย
ได้ครับได้ครับ อ่าหนึ่งหนึ่งจดเลยฟุกฟุกกดเลย
ที่คนร้ายกำลังขับรถหนีตำรวจแล้วมันก็กดปุ่มปุ๊บ
เพื่อให้ตำรวจหลงทางใช่ไหม ใช่ไหมดอม ไม่รู้ว่าหนีตำรวจหรือหนีเมีย
ยังไง โอ้โหนี่คุณผู้ชมฮะสาบานเลย

ปกติโอเคเวลาที่จะสลับทะเบียน

บบอัตโนมือเนี่ยเอามือแบบไถไถเปลี่ยนใช่

แต่แม่คนปกติเขาจะทำกันเหรอ

คลิปนี้เพจเฮียขับรถเอามาโพสต์

บอกว่าตั้งใจทำเพราะต้องการจะไปก่ออาชญากรรมอะไรหรือไม่

บางคนแซวทำไว้เพื่อหลบเมีย

หรือคนขับดูหนังมากไปหรือเปล่า
อย่างคนนี้หนุ่มคนนี้

ทำไมทำไมต้องมาเปลี่ยนทะเบียนแบบนี้

ตำรวจต้องสืบต่อนะครับว่าปลอมเพราะ
ความเท่หรือปลอมเพราะต้องการจะปิดบังทะเบียน
หลังจากไปก่ออาชญากรรมอะไรหรือเปล่าฮะ